คราวนี้เป็นเสียงหมู แมว แมว แมวนะคะ

ชื่อเจ้าโทนเป็นแมวแสนรู้อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งเจ้าของเขาบอกว่าดีใจมากเพราะว่าชีวิตดีขึ้นเพราะแมวนี่แหละค่ะ

เชิญลูกเชิญลูกค้าหน่อยเรียกลูกค้าหน่อย
หน่อยเงาหน่อยลูกเงาหน่อยแล้ว เรียกลูกค้าหน่อย
ว้าเรียกน้อยเรียกน้อยเงาเงาหน่อยลูกโว้เงาเงา

ลุงก็เอาจริงนะนี่เอาจริง นี่

เป็นแมวเพศผู้อายุเจ็ดปีแล้ว
สีขาวอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักมากนะคะ
เป็นแมวของป้าอ่อนศรีแก้ว

เมื่อเจ็ดปีที่แล้วมีแมวจรจัดมาคลอดลูก
อยู่ในผ้าห่มนะคะที่ห้องนอนของป้าเลย
ก่อนจะทิ้งลูกเอาไว้ด้วยความสงสารก็เลยเลี้ยงเองซะเลย
ให้ข้าวให้น้ำจนถึงทุกวันนี้นะคะ
อ่อนเล่าว่าตอนแรกเจ้าโทนดุร้าย
แต่พอเลี้ยงมาสักพักเริ่มคุ้นชินเชื่องนิสัยน่ารัก
ชอบเข้าไปปลุกทุกเช้าเลยนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องแปลกก็คือก่อนหน้านี้ชีวิตลำบาก
หาบเร่ขายของแต่พอมีแมวตัวนี้ชีวิตดีขึ้น
มีร้านเป็นของตัวเองแต่ละวันเจ้าโทนจะมานอนหน้าร้าน
แล้วก็ส่งเสียงเมียวนะคะเหมือนที่ได้ยินไป
บอกว่าเป็นการเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน
แถมยังขี้เล่นไม่กลัวคนเข้าไปคุยด้วย
พอเข้าไปคุยกับเขาเขาก็จะส่งเสียงร้อง
เหมือนสื่อสารกันได้เหมือนคุยกันรู้เรื่อง
อันนั้นแมวเด็กไปนิดนึง แมวเด็ก
ซึ่งลูกค้าหลายคนพอมาซื้อเวลารอ
ก็สนุกสนานเพราะว่าเล่นกับเจ้าโทนนี่แหละนะคะ

แต่ว่าป้าอ่อนบอกว่าไม่ขายรักเหมือนลูกเลย
ที่สำคัญเจ้าโทนเคยบอกเลขเด็ดด้วยนะ ครับ
คุณป้าอ่อนนี่เคยไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกมาแล้ว
หลายงวดด้วย แต่ป้าอ่อนไม่ยอมบอกมาว่าเจ้าโทนเขาบอกยังไง

เอามือตบอย่างนี้เหรอหรือแปลจากเสียงเหรอ?

หรือว่าเราจะวิเคราะห์จากเสียงที่เขาร้องมาเมื่อกี้

ให้คุณนั่งวิเคราะห์ไปก่อนผมเล่าอีกข่าวไปก่อนนะ